เอ้า ไปดูเรื่องของวัดกันต่อนะคะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
เอาหลังจากมีคนตาดีไปเจองูไปเจองูกับเต่านอนคุยกันแล้ว
ตาดีกันต่อนะคะขยี้ตาสักนิดนึงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบจากต้นโพค่ะเขาบอกว่าจุดนี้มันออกใบสีเหลืองอร่ามสวยงามเลยนะ
อยู่ที่นาของนายดีเหมุไทยอายุเก้าสิบสองปีค่ะที่ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญเมืองอุดร
เมื่อวานนี้ชาวบ้านพอได้ยินข่าวนะไปดูสิมันเป็นยังไงต้นนี้
ต้นโพที่เขาบอกมันร้อยปีชาวบ้านบางคนส่องหาเลขเด็ดตามใบโพสีเหลืองทอง
เหลืองจริงสวยจริงเหลืองทองแบบนี้นะคะเขาบอกเห็นตัวเลขสามบ้างห้าบ้าง
บางคนส่องที่โคนเห็นสามบ้างเก้าบ้างแปดบ้างเก้าบ้างว่ากันไปแต่ละจินตนาการไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ในดีเจ้าของที่นาบอกว่าต้นโพต้นนี้ให้โชคด้วยงวดที่ผ่านมามีคนส่องเห็นเลขเก้าห้า
ชาวบ้านก็โชคดีกันไปเฮกันทั้งหมู่บ้านนะคะส่วนงวดที่จะถึงนี้ชาวบ้าน
บางคนก็บอกว่าฝันเห็น เจ็ดเจ็ดแปด บ้าง ห้าหกแปด บ้างที่อ่านมาต้นโพต้นเดียวก็หลายตัวเลขแล้วนะคะ
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าตัวเลขที่ขายดีมีคนมาซื้อกันเยอะก็คือเจ็ดห้า
เป็นเลขอายุของหลวงพ่อสุดใจค่ะอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตะนะคะ
ที่ถูกไฟคลอกมรณภาพไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ วัดสว่างอารมณ์
นครชัยศรีนครปฐมนะคะคึกคักค่ะนักเสี่ยงโชคทยอยไปกราบไหว้ขอพรขอเลขเด็ดกันเนี่ยนะคะ
แต่ทางวัดยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะใครจะเข้าวัดนะคะหน้ากากอนามัยต้องสวมมานะคะ
ไม่งั้นไม่ได้เข้าค่ะเมื่อวานนี้มีคนไปไหว้พระเงินพระทองแล้วก็หุ่นปั้นตาทองงิ้วราย
เริ่มเข้ามาตั้งแผงแล้วประมาณห้าสิบแผงเพื่อให้ชาวบ้านได้เลือกซื้อกันตามชอบนะคะ
นางสาววราพรห้วยหงทองชาวเพชรชบุรีค่ะหนึ่งในนักเสียงโชคบอกว่า
ปิดร้านขายอาหารตามสั่งเลย มามาตามหาเลขเด็ดที่วัดนี้
เพราะช่วงนี้ขายของไม่ดีค่ะก็เลยปิดซะเลยนะคะ
ตั้งใจมาหาเลขเด็ดเผื่อจะได้โชคได้ลาบดีกว่านั่งเครียดอยู่ที่บ้าน
คิดซะว่ามาขับรถเล่นกินลมชิวแล้วก็มาหาเลขกันนะคะ
เธอบอกว่าได้เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ห้าแปดสองกับสามสอง
แล้วก็บอกว่าไปล้วงหายไข่ทองคำในหายเนี่ยนะ
ได้เลขหนึ่งแปดด้วยมันก็ใกล้เคียงกับที่เธอได้ไปนะ
ก็เลยตั้งใจจะไปซื้อลอตเตอรี่รุ้นรางวัลงวดใหญ่งวดนี้สักหน่อยค่ะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะให้คุณผู้ชมดูยิ้มในช่วงเช้าทานอาหารไป
ยิ้มไปไม่ใช่แบบเจอข่าวรถทับหรือว่าฆาตกรรมอะไรอย่างนี้นะ
ก็พอเป็นกระแสนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคุณผู้ชม